ประชาชนเนี่ยเมื่อวานนี้ก็เดินทางไปที่นี่เยอะมาก
เนื่องจากว่าเป็นวันพระใหญ่ด้วยวันอาสานหบูชาใช่ไหมคะ
ที่เกาะคำชโนธค่ะจะคึกคักขนาดไหนนี่ดูภาพกันเลยคุณผู้ชม
คักขนาดที่ว่าต่อแถวยาวเป็นหางว่าวเลยนะคะ
ก็จะรอเข้าไปกราบไหว้ด้านในแบบนี้แหละนี่เลยค่ะ
คุณผู้ชมเห็นไหมวันอาสานหาบูชาที่ผ่านมาเนี่ย
สาธุชนที่เขาเดินทางมาที่เนี่ยเขาก็หวังว่าเอออยากจะดวงดีกันบ้าง
อยากจะมาเสริมสิริมงคลก็พากันมากราบไหว้กัน
โดยเฉพาะที่บริเวณลานบวงสวงจุดนี้คือหนาแน่นมากเป็นพิเศษ
นี่เพราะว่าหมอปูนดวงดีมีเงิน
หรือบุคคลที่เหล่าบรรดาลูกศิษย์ลูกหารู้จักกันในนามของโหนนาคาราช
เมื่อวันอาสานหบูชาที่ผ่านมาเนี่ยหมอปูนเดินทางมาทำพิธีบวงสวง
ขอโชคขอลาบด้วย หลังจากทำพิธีบวงสวงสายวิเคราะห์เขาก็พากันมาตรงนี้
นี่มาบริหารคอกันหน่อยก้มเงยก้มเงยอ้าว
งานนี้เขาบอกว่าจริงไม่ได้ส่องแค่ขันน้ำมนต์อย่างทุกครั้งแล้วนะจ๊ะ
แต่ส่องกระถางทูบพิธีด้วยจ้า แล้วมันจะเห็นอะไรอะ
บางคนเขาบอกว่าเนี่ยขี้ทูบเนี่ยมันก็จะคดงองอ
บางคนก็เห็นเต็มบางคนบอกเฮ้ยไม่เห็นอะไรเลย
ก็มีเหมือนกันคุณผู้ชมดูกันเอาเองนะแต่เอาเป็นว่ายังไงก็ตาม
ช่วงนี้ใครจะไปเกาะคำชโนธต้องเช็คเรื่องระบบระเบียบนะคะ
เช็คให้ดีตอนนี้เขามีให้ลงทะเบียนจองคิวผ่านแอปพลิเคชันคำชโนธ
ต้องจองคิวผ่านแอปพลิเคชันคำชโนธก่อนเข้าเกาะค่ะ
ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจในระบบนะทำให้บางทีไปถึงคำชโนธแล้วไม่ได้ลงทะเบียนจองก่อน
ถ้าไม่ได้จองคุณอาจจะต้องรอนานนิดนึงนะคะต้องต้องจองในระบบแล้วก็รอใช้ระยะเวลาค่อนข้างนาน
หรือว่าบางทีเนี่ยถ้าพื้นที่เต็มคุณก็จะไม่ได้เข้าไปกราบไหว้ด้านในเกาะ
เพราะฉะนั้นแล้วใครอยากจะไปก็ศึกษาข้อมูลเรื่องของระบบการจองคิวของเกาะเขาให้ดีก็แล้วกัน
เป็นห่วงจริงนะบางทีคนเท่าคนแก่เขาอาจจะไม่ได้รู้วิธีการใช้ก็ฝากลูกหลานแล้วกันเนอะ
ใช่ค่ะแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็เพื่อความปลอดภัยเนาะ